คุณผู้ชมดูเรื่องราวนี้นะ ที่ปฐุมธานีวัยรุ่นก็ไล่ตีกันใช่ไหม
ปรากฏว่าพ่อของวัยรุ่นนะครับคนหนึ่งที่ตีกันอยู่เนี่ย
ก็พยายามจะช่วยลูกขับรถมาเห็นเหตุการณ์พอดี
พยายามจะขับรถไปช่วยลูกปรากฏว่าคุณผู้ชมครับ
พ่อขับรถไปเบียดแล้วก็เสียหลักชนต้นไม้
พ่อเสียชีวิตค่ะโอ้โหเรื่องราวเป็นแบบนี้เลยฮะ
กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะครับ
ออกจากรถโตโยต้าเป็นซากรถแล้วล่ะ
ถนนเรียบคลองสองตะบนคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีครับ
รถคันนี้เสียหลักพุ่งชนต้นไม้สภาพพังยับเยิน
เอาคนเจ็บออกมาได้สามคนเป็นผู้หญิงสองคนอายุสิบเก้า
ผู้ชายอายุยี่สิบสองนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนนายอำนาจสายยาศรีคนขับเสียชีวิตฮะ
จากการสอบถามนายรัฐพลอายุสิบเจ็ดปีลูกชายของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่า
เขาไปเที่ยวบ้านเพื่อนระหว่างนั้นเนี่ยถูกข่มขู่ทางเฟซบุ๊ก
ก็โทรศัพท์ไปบอกพ่อให้มารับกลับบ้าน
จากนั้นก็พากันไปแจ้งความที่สพคลองหลวง
โดยในรถยนต์มีแฟนด้วยแฟนเพื่อนด้วยแล้วก็เพื่อนรุ่นพี่
ซึ่งขณะขี่รถนะครับอยู่บนถนนเรียบคลองสอง
เพื่อจะไปส่งเพื่อนที่ซอยอายราเจ็ด
ตัวเขาขี่จักรยานยนต์ไปนะครับสองคันสี่คน
ซึ่งเพื่อนในกลุ่มก็ขี่รถจักรยานยนต์ยกล้อเล่นนะครับ
ตะโกนว่าเล่นหรือเปล่าเล่นหรือเปล่านี่ครับเราทำภาพจำลองให้ดู
จากนั้นหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นก็ใช้มีดไล่ฟันเขา
จนได้รับบาดเจ็บที่แขนขวาฮะ
ส่วนพ่อขับรถตามมาเห็นเหตุการณ์ก็พยายามขับรถเบียดกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้น
จนรถเสียหลักชนต้นไม้ข้างทางครับ
ตามมาว่าจะไปส่งแฟนแฟนเพื่อนผมครับแล้วทีเนี้ย
เหมือนกับว่ามันมีผู้ชายขี่คลิกร้อยหกสิบสองพันยี่สิบสองนั่งอัดสามมาเอามีดฟันผมตรงนี้พี่แล้วพ่อผมช่วยไว้ชนไอ้คันไอ้คนที่พังคันผมอะแล้วพ่อผมเสียหลัก
นายระพีพัฒน์เพื่อนของนายรัฐพลเนี่ยนะ
เล่าบอกว่าคู่กรณีขี่รถจักรยายนฮอนด้าคลิกสีขาวมากันสามคน
สวมหมวกกันน็อกสองคนก่อเหตุเสร็จก็ขี่รถหนีไปทางปากคลองสอง
พนักงานสอบสวนสพคลองหลวงนะครับไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็ให้กู้ภัยนำร่างผู้เสียชีวิตส่งนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียด
ส่วนกลุ่มของลูกชายของผู้เสียชีวิต
คลองหลวงครับนี่คือซากตรงจุดเกิดเหตุฮะ
แล้วก็ประสานตำรวจชุดสืบสวนหาพยานหลักฐานและพยานแวดล้อมเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่า
วัยรุ่นเนี่ยจะก่อเหตุแล้วใช้หลบหนีไปครับ